แต่เด็กๆเขาแสดงออกอย่างนี้ดีไหมคะแสดงออกผ่านความคิดอะไร
เงี้ยค่ะเขาแสดงออกอย่างนี้ดีไหมคะ ดีมากว่าดีมาก ก็

ส่วนร่วมทางการเงิน หรือว่ามีมีใครอยู่เบื้องหลังอะไร มันต้องมีสินะเพราะว่าเด็กเนี่ยมันคิดได้ไง แต่ เห็นแล้วเห็นแล้ว ดูจากทีวี ท่าน ท่านเห็นโลโก้ ครับ หมายถึงคุณครูเหรอคะท่านรองที่อยู่เบื้องหลัง ไม่รู้ไม่รู้จะบอก

ก็ไม่รู้ก็ต้องต้องไป ไปดูนะ ไปดู ต้องเอ่อกำชับเจ้าหน้าที่ให้ติดตามไหมครับ เรื่องนี้ต้องให้กำชับเจ้าหน้าที่ อะไรนะ ไม่ไม่ไม่ก็เป็นเรื่องสิทธิ เสรีภาพของคนนะ ครับ โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เรื่อง ไอ ยู ยู
ครับ ครับ เออเออเออเออ ใช่เขามีบอกว่า